รายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของคุณมาให้หน่อยนะครับ
มีคำเตือนภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคตะวันออก
ภาคใต้โดนผลกระทบจากทางอ้อม
พายุไต้ฝุ่นมังคุดมาอยู่แล้วนะครับ

เหนืออีสานอาจจะมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้

นครศรีธรรมราชฝนตกทั้งคืนเลย

คุณผู้ชมครับพายุไต้ฝุ่นมังคุด

ก็ทำให้ประชาชนฟิลิปปินส์
ได้รับผลกระทบไป ห้า ล้านกว่าคน
มีรายงานยอดผู้เสียชีวิตอย่างไม่เป็นทางการ
อย่างน้อยเกือบหกสิบคนแล้วนะครับ
แล้วก็ความแรงของลมพายุไต้ฝุ่นตัวนี้
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนที่พัดฟิลิปปินส์
เมื่อวานมันก็เคลื่อนเข้าสู่ฮ่องกงแล้วก็ที่เกาะมาเกาะนะครับ
มาเกาะมีการสั่งให้ปิดบ่อนคาซิโน
อันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ

และหลังจากนั้นพายุไต้ฝุ่นตัวนี้
ก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศจีนตอนใต้
แม้ความแรงของลมจะลดระดับลงก็ตาม
คุณผู้ชมครับมีคลิปเรื่องของความเสียหาย
และความแรงของเจ้าพายุตัวนี้
ให้คุณผู้ชมได้ดูหลายคลิปเหมือนกันนะครับไปดูกันฮะ

ครับ น่ากลัวนะฮะสำหรับอาคารก่อสร้างที่ฮ่องกง
หลังจากต้านลมแรงจากไต้ฝุ่นมังคุดไม่ไหว

เห็นแล้วไม่อยากจะนึกเลยนะครับว่าอาคารข้างล่าง
หรือว่าผู้พักอาศัยข้างล่างได้รับผลกระทบอย่างไร

ไต้ฝุ่นมังคุดทำกระจกอาคารแตก
ลมที่พัดแรงยังพัดกระดาษพัดผ้าม่านพัดซากอาคาร
ลอยไปทั่วเราก็ยังกับภาพยนตร์นะคุณ
เราเคยดูหนังฮะทวิตเตอร์อะไรอย่างนี้ฮะ
เราเห็นพายุแบบนี้น่ากลัวแต่นี่คือภาพเหตุการณ์จริงนะครับ

ภาพที่ทำให้เราได้เห็นถึงพลังทำลายล้างของไต้ฝุ่นมังคุดชัดเจนยิ่งขึ้น

เนี่ยขนาดคนจะเข้าไปช่วยเนี่ยนะ ยังถลายไปกับพื้นแบบนี้เลยใช่ฮะ
คือผู้หญิงคนหนึ่งติดแรงลมอยู่ตรงนั้น
และมีผู้ชายอีกคนนึงพยายามจะไปช่วยผู้หญิงคนนี้
คิดดูตอนผู้ชายจะเข้าไปช่วยปลิวไปกระแทกกับขอบของที่ปลูกต้นไม้เนี่ย
แล้วก็ทั้งสองคนพยายามที่จะประคองตัวเองไปหลบลมแรงให้ได้

เป็นคลิปที่แสงให้เห็นถึงพลังของไต้ฝุ่นมังคุด
ที่พัดเข้าไปในซอกอาคารจนแทบจะยกรถแท็กซี่ลอยไปตามลม
คุณดูสิเป็นซอกอาคารพอดีแล้วเป็นทิศทางที่ลมผ่านพอดี
คุณดูแท็กซี่คันนี้เราก็รุ้นไปด้วยนะ
ขณะที่ดูอยู่ว่าแท็กซี่มันจะต้านทานลมได้หรือไม่
คือเห็นใช่ไหมว่าตรงช่องนี้ค่ะคือแบบ
ทั้งแสงแล้วก็เส้นที่ลมมันมาเนี่ยมันมาแรงมากจริงนะคุณ
ส่วนคนก็แอบอยู่ให้ตึกอาคารบังอยู่นะฮะ
แต่ก็ลุ้นกันอยู่ว่าแท็กซี่จะปลิวหรือเปล่า
คุณเห็นรถจักรยานยนต์ทางด้านขวาไหม
น่ะล้มละเนละนาดเหมือนกันนะครับ

โดยก่อนหน้านี้นะครับทางการฮ่องกงส่งเจ้าหน้าที่

แล้วก็อบพยพประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่ำ
ประเมินว่าไต้ฝุ่นมังคุดจะเป็นพายุที่รุนแรงที่สุด
ถล่มฮ่องกงในรอบ ห้าสิบหก ปีนะครับ
ส่วนที่มาเกาะเองอิทธิพลของไต้ฝุ่นมังคุด
ทำให้สภาพอากาศเลวร้ายฝนตกหนักลมแรง
กาซิโนในมาเกาะต้องปิดทำการชั่วคราวนะครับ
แล้วก็ถือเป็นครั้งแรกที่ทางการ
ต้องสั่งให้มีการปิดกาสโนทุกแห่งกาซิโนทุกแห่งนะครับ
เป็นประวัติศาสตร์ที่มีการปิดในมาเกาะ

เช่นเดียวกับพื้นที่ทางตอนใต้ของจีนนะครับ
เช่นในมณฑลกวางตุ้งที่ไต้ฝุ่นมังคุด

ซึ่งทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของจีน
ได้ออกมาเตือนให้ทางตอนใต้ของจีน
เตรียมรับมือกับลมแรงแล้วก็ฝนตกหนัก

ที่จะเกิดจากพายุไต้ฝุ่นได้
และมีประชาชนราว ห้าแสนคนใน เจ็ด เมือง
ถูกอบพยพออกจากพื้นที่แล้วอันนี้ของจีนนะครับ
แม้ว่าเจ้าความแรงของพายุไต้ฝุ่นมังคุด
ที่ตอนแรกพัดถล่มฟิลิปปินส์ด้วยความแรงของลมเนี่ย

พอขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์แล้วเขาอ่อนกำลังลงนิดหนึ่ง
จากนั้นพอลงทะเลปุ๊บโอ้โหคุณ
พอลงทะเลจีนใต้นะเขาก็มีกำลังแรงขึ้นมา
พายุลงทะเลเขาจะมีความแรงขึ้น

และตอนนี้ไปขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนตอนใต้นะครับ
ก็ความแรงของลมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ที่พายุไต้ฝุ่นเนี่ย

ก็สร้างความเสียหายทิ้งไว้ให้กับฟิลิปปินส์นะครับ
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบเก้า ศพ
โดยมีแนวโน้มสูงที่ยอดผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้น
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า สองแสนห้าหมื่น คน
ราวครึ่งหนึ่งนะครับต้องย้ายไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว
เนื่องจากบ้านเรือนเสียหายอย่างหนัก
อกจากนี้ยังมีรายงานของผู้สูญหายอีกนะครับ
แต่ว่าตัวเลขยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ที่ฟิลิปปินส์ที่ได้รับผลกระทบนี่
เขามีชื่อเรียกท้องถิ่นด้วยนะเรียกว่าออมปองเป็นภาษาท้องถิ่น
และทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์

บ่าวสาวทำพิธีแขกเรืออยู่ในงาน
มีพายุเข้าพอดีแล้วภาพเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยนะคะ
นี่คุณผู้ชม บรรยากาศในงานแต่งงาน
ทีแรกเบาสาวก็มีความสุขดีใช่ไหมคะ
เจ้าบ่าวนายแรนดี้อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เจ้าสาวคือเจนิเฟอร์อายุ ยี่สิบแปด ปี
จะไปที่ฟลอร์เต้นรำแล้วนี่เขาหันไปมองอะไร

คือหันไปมองว่าแบบมันเกิดเสียงอะไรขึ้น

หลังจากนั้นภาพที่หันมาเนี่ยคุณผู้ชม

ฝนตกไฟดับลมพัดกระจกหน้าต่างแตกกระจายเลยนะคะ

แขกเรือในงานนี้ตกใจนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา
ภายในห้องรับรองในสถานที่จัดงานแต่งงาน
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
เจ้าเบ่าเขาก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นนะ
บอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
พอหลังจากที่เขาทำพิธีปฏิญาณถ้อยคำรักเรียบร้อยแล้ว
ได้ยินเสียงมาก่อนเลยประตูหน้าต่างแตกกระจายค่ะ
แล้วแขกเรือก็ตกใจไฟเฟย์เนี่ยดับนะคะ

ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวญาติญาติรวมถึงแขกเรือในงาน
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะครับ เนี่ย
ประเทศไทยอย่าได้เจอกับพายุมังคุดเลยนี่คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามา
แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าอิทธิพลจากพายุมังคุด

กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนต่อเนื่องนะครับ
และเป็นประกาศเตือนออกมาเมื่อคืนประกาศล่าสุดตอนสี่ทุ่ม

ให้บ้านเราระมัดระวังโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
ตอนนี้อาจจะได้รับอิทธิพลทำให้ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ
คุณผู้ชมครับดังนั้นเราตรวจสอบสภาพอากาศในบ้านเรานะครับ
มีน้ำป่าจากเทือกเขาไหลเข้าท่วมโรงพยาบาลศรีเทพที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
จนต้องมีการขนย้ายทั้งผู้ป่วยขนย้ายทั้งเวชพันธ์เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์
ขึ้นสู่ที่สูงส่วนอาคารโรงพยาบาลและอาคารผู้ป่วยต่างนะครับ
ก็ยังเปิดทำการได้ตามปกติครับ
เจ้าหน้าที่ได้มีการเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกจากโรงพยาบาลศรีเทพ
หลังจากฝนตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน
ประกอบกับมีน้ำป่าจากเทือกเขาชมรัฐในพื้นที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
ไหลหลากมาสมทบนะครับก็ส่งผลให้โรงพยาบาลศรีเทพ
บ้านพักของเจ้าหน้าที่ข้าราชการอาคารร้านค้าและก็บ้านเรือนประชาชนในย่านเศรษฐกิจ
ถูกน้ำท่วมขังจำนวนกว่าแปดสิบหลังคาเรือน
ถนนสายสีเทพหนองมะค่าที่แยกไฟแดงสีเทพ
ถูกน้ำท่วมสูงราว สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็ยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ
ในส่วนของโรงพยาบาลโชคดีที่มีการขนย้ายยาเวชพันธุ์
เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ขึ้นสู่ที่สูงได้ทันนะครับ
ขณะที่อาคารผู้ป่วยต่างยังเปิดทำการได้ตามปกติครับ
ส่วนนี้นะครับเป็นสภาพน้ำท่วมขังหลังจากฝนตกหนัก
ในหลายพื้นที่ของจังหวัดปฐุมธานี
โดยเฉพาะในซอยบรังสิตนครนายก สามสิบแปด ตำบลประชาธิปัตย์
อำเภอธัญบุรีนะครับซึ่งก็มีบ้านเรือนประชาชน
จำนวนประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือน ถูกน้ำท่วมขัง
หลังน้ำท่วมสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ
คุณผู้ชมทีนี้เราไปตรวจสอบภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ภาคใต้ก็มีทั้งที่กระบี่สตูนแล้วก็ตรัง
ตรังก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมคือฝนตกหนัก
มีลมพายุหมุนพัดกระหน่ำเข้ามาในพื้นที่เศรษฐกิจ
เขตเทศบาลตำบลทุ่งยาวที่อำเภอปะเหลียนนะคะ
ทำให้บ้านเรือนของประชาชนในจังหวัดตรัง
กระเบื้องหลังคาเอ่ยฝ้าเพดานเนี่ยดูสิคะ

ได้รับความเสียหายกว่า สิบแปด หลังคาเรือนค่ะ
ทางอำเภอก็เลยสั่งการให้ทางอาสาสมัครรักษาดินแดน
อำเภอปะเหลียนเร่งช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
แล้วก็ช่วยกันซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือน
ฝ้าเฟอร์อะไรของชาวบ้านให้ด้วยนะคะ
ครับส่วนที่สตูนค่อนข้างจะได้รับผลกระทบหนักพอสมควรนะครับ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ในบางพื้นที่ฝนได้หยุดตกเป็นระยะ
ทำให้ระดับน้ำในอำเภอควนโดนก็เริ่มลดระดับลง
เหลือเพียงพื้นที่ต่ำริมตลิ่งนะครับ

น้ำท่วมครอบคลุมทั้งสิบสี่หมู่บ้าน
จากพื้นที่เป็นลักษณะคอขวดครับ

ขณะที่ที่ตำบลคลองขุดควนขัน

ซึ่งเป็นพื้นที่ท้ายน้ำก่อนไหลลงสู่ทะเล
ก็เตรียมความพร้อมนะครับในการรองรับสถานการณ์ไว้แล้ว

มีพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้ว
ไม่ต่ำกว่า สองพัน ครัวเรือนนะครับ

เข้าช่วยลำเลียงนักท่องเที่ยวชาวสเปนจำนวน สิบสี่ คน
เป็นผู้ใหญ่สิบคนเด็กสี่คน
จากเรือใบแชนกานี่นะครับ
หลังจากประสบเหตุเครื่องยนต์ขัดข้องกลางทะเล

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ

แล้วให้นักท่องเที่ยวเกาะลอยคอขึ้นมา

เนื่องจากคลื่นมีลักษณะคุณดูคลื่นลมแรงนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องทำอย่างระมัดระวัง
เพื่อไม่ให้เรือสองลำมันชนกัน
หรือไม่ให้เรือไปชนกระแทกกับนักท่องเที่ยว

ก็ถูกลากไปจอดที่ทุ่นจอดเรือที่อ่าวต้นไส

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอีกจุดหนึ่งคือที่เกาะปอดะนะ

ตอนนี้ประกาศไว้เลยเจ้าหน้าที่เขาสั่งขึ้นทงแดงแล้ว

ห้ามนักท่องเที่ยวเล่นน้ำช่วงนี้เลยนะคะ
แล้วก็ประกาศเตือนหน่วยงานทุกหน่วย
เฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักดินโครนถล่มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาแต่เช้าแบบนี้นะครับ
ก็เตือนกันที่กรมอุตุเตือนนะครับ
ลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน
ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กันยายนนี้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ

และพื้นที่ที่มีฝนฟ้าขนองในทะเลคลื่นอาจจะสูงถึงสี่เมตร
ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ

พื้นที่ไหนห้ามออกเรือก็ไม่ต้องออกเรือต้องห้ามนะครับ

มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ